เมื่อวานนี้นะคะก็เป็นคืนสวดคืนสุดท้ายสำหรับอาเปียกพิสาร

นายประวิทย์มารีนนท์นะคะเป็นเจ้าภาพ
นะคะแล้วก็พี่อ้อมพิยดาก็ยังอยู่ในความเสียใจค่ะ
แต่ว่าวันนี้นะคะเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะพี่อ้อมจะให้สัมภาษณ์กับสื่อ
แล้วก็ สิบหกนาฬิกาก็จะมีพิธีชาปนกิจศพนะคะที่วัด เทพศิรินทร์นั่นเองค่ะ ค่ะ
มาต่อทางด้านงานศพของนักแสดงตลกนะคะไข่มุกซุปตาค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะก็เป็นการสวดอภิษฐรรมศพเป็นคืนแรกค่ะ

โดยได้มีพิธีรดน้ำศพในช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็นค่ะ
ซึ่งก็มีนะคะเหล่าเพื่อนพ้องในแวดวงเนี่ยแหละค่ะมาไว้อะไรกันมากมายค่ะ
วันที่สิบเจ็ดธันวาคมจะสวดคืนเป็นคืนสุดท้าย
แล้วก็ชาปนกิจในคืนวันที่สิบแปดธันวาคมนั่นเอง
นะคะก็พี่พลอานนท์จะเป็นเจ้าภาพด้วยนะคะ
ทางบันเทิงไทยรัฐก็ขอไว้อะไรกับการจากไปด้วยนะคะ
ก็แสดงความเสียใจมาในโอกาส นี้ด้วย นะคะ ใช่ ค่ะ